เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ กระแสดราม่ากองถ่ายโฆษณาที่มีการเข้าไปใช้พื้นที่ของสระมรกตของพื้นที่จังหวัดกระบี่ ก็มีการถ่ายโฆษณาครีมบำรุงผิวอะค่ะ
ทำให้ชาวบ้านต่างก็กังวลใจว่ากระทบต่อธรรมชาติหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือไม่ ล่าสุดทางด้านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าออกมาชี้แจงกับประเด็นดราม่านี้แล้วนะคะ
นายปิยวัฒน์สุคนหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประปางคลาม ออกมาระบุถึงดราม่านี้ จากที่มีความห่วงใยกันว่ากองถ่ายโฆษณาหรือว่าหนังโฆษณา จะสร้างฉากที่มีการกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของสระมรกตสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังจังหวัดกระบี่
โดยมีการตั้งเวทีปักเสาเหล็กลงไปในน้ำซึ่งทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าชี้แจงเรื่องนี้ว่าเป็นเพียงการเซตอุปกรณ์เท่านั้นค่ะ
เป็นลักษณะของการทำท่าน้ำยื่นออกไปไม่ใช่การตั้งเวที
ขณะที่บริเวณฐานก็มีการนำแป้นฐานรองรับอย่างดีไม่ได้มีการนำเสาปักลงไปที่พื้นของสระโดยตรงนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าภาพที่ออกมานั้นดูไม่สวย แล้วก็อาจจะสร้างเรื่องของผลกระทบหรือว่าความกังวลใจให้กับประชาชนที่มองเห็นนะคะ
ส่วนในเรื่องของพื้นหินหรือว่าขอบสระค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปดูแลเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบใดๆกับจุดที่มีการติดตั้งอุปกรณ์
ขณะที่เส้นทางที่นักท่องเที่ยวก็มีการใช้ขึ้นลงอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับที่กองถ่ายมีการเข้าไปใช้งาน
โดยกองถ่ายดังกล่าวนะคะเป็นกองถ่ายภาพยนตร์โฆษณานะคะที่มีการได้ขออนุญาตจากทางกรมการท่องเที่ยวแล้วก็ได้อนุญาตจากกรมอุทยานอย่างถูกต้องเพื่อที่จะเข้ามาถ่ายทำโฆษณาครีมชนิดนี้แล้วค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้ตามปกติไม่ได้มีการสั่งห้ามลงเล่นน้ำแต่อย่างใดแต่ก็อยากให้มีการช่วยหลบมุมกล้องในบางช่วงบางตอนของการถ่ายโฆษณาเท่านั้นเองนะคะ
หากมองในมุมของการส่งเสริมการท่องเที่ยวถือว่าเป็นประโยชน์
เพราะว่าใช้งบประมาณในการทำโฆษณาครั้งนี้กว่า สิบ ล้านบาท
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
เป็นการร้องเรียนของชาวบ้านในพื้นที่ที่นำเหตุการณ์ดังกล่าวไปโพสต์ในโลกออนไลน์
เพราะมองว่าห่วงใหญ่แล้วก็กลัวจะเกิดผลกระทบนะคะเหมือนกับว่ากองถ่ายทำเนี่ยก็เข้ามา
ทำแล้วหลายครั้งหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมของตัวสระมรกตได้นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะเชื่อว่าชาวบ้านนั้นไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของเม็ดเงินเม็ดเงินที่คำนึงถึง
แต่ชาวบ้านเองก็แสดงความห่วงใยในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่บริเวณในสระมรกตเอง
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถ้าหากถูกทำลายไป
อาจจะประเมินค่าความเสียหายหรือว่าตัวเม็ดเงินไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ